แต่เจ้าตัวนี้เขาบอกว่ามีมูลค่าสูงถึง๒๒ล้านบาท
แพงที่สุดบนโลกใบนี้
ไปดูกันครับว่าไก่ชนตัวนี้รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงฮะ

ไก่เขาบินได้แค่นี้เดียว
ไหนบอกมาสิ
งนี่ชี้ไปที่หัวที่ตัวให้พรกันเลยนะครับ

ชื่อดังแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

เพื่อเปิดตัวเจ้ามณีแดง
พ่อพันธุ์ไก่ชนสายพันธุ์ไทยของชนะชัยฟาร์มนะครับ
เป็นไก่ชนที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก
สูงถึง ยี่สิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียวครับ

ผมนึกถึงนักฟุตบอลนักฟุตบอล

คุณผู้ชมรู้จักอยู่แล้วก็คือศูนย์
เบอร์หนึ่งทีมชาติไทยเจ้านุ้ยธิรสินแดงดา

โอ้โห ค่าตัวพอกับไก่ชนตัวนี้เลย

ตายแล้ว ยี่สิบ สามสิบ ล้าน

เหนื่อยของธิรสินที่เล่นให้กับสโมสรเมืองทองของเขา
คุณถ้าเกิดว่าไก่ตัวนี้อยู่บ้านเนี่ย
ต้องมีห้องส่วนตัวไหมล็อกกุญแจไหม

ฉันกลัวว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงไว้ในเล้าหน้าบ้านเนี่ยนะคะ

แล้วทำไมเจ้ามณีแดงมันถึงราคาตูค่าตัวสูงขนาดนี้
ก็ดูรูปร่างลักษณะของมันแถมมันมีผลงานดี
ผลงานของมันเป็นแชมป์นะครับคุณผู้ชมครับเจ้ามณีแดงเนี่ย
เขาบอกว่าประวัติของเจ้ามณีแดง
เป็นเจ้าของสถิติไก่ชนค่าตัวที่สูงที่สุด
เนื่องจากวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้ามณีแดง
ลงแข่งขันกับเจ้าปิ่นเพชรยอดไก่พม่าจากภาคใต้
เขาบอกว่าครั้งนั้นมีเงินเดิมพันธุ์สูง

มากถึง ยี่สิบสองล้านสองแสนบาทที่สนามกีฬาไก่ชนเทิดไทยจังหวัดสมุทรปราการ
แน่นอนปรากฏผลนะครับมณีแดง
เจ้าของฉายาแข้งสั่งนอน
แข้งสั่งนอน เหมือนนักมวยเตะเข้าก้านคอนี่ สลบเลย
นอนหลับสบายไม่ต้องตื่น
เขาบอกว่าในเกมนั้นแมชนั้นเจ้ามณีแดงใช้เวลาไป สี่สิบสี่ นาที
ต่อสู้แล้วก็เอาชนะเจ้าปิ่นเพชรไปได้
นั่นคือที่มาว่าทำไมค่าตัวมันถึงแพงขนาดนี้